อรุณสวัสดิ์นะคะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้ว
เจ๊ชิสาแกงหอยจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บอร่อยกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
คืออย่างนี้ช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศมันก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนถูกไหมคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรามาหาอะไรอุ่นทานกินให้มันสดชื่นกันหน่อยดีกว่า
แต่ก่อนจะออกไปไหนมาไหนตรวจสอบสภาพอากาศกันนิดนึง
สุดสัปดาห์นี้จะมีทั้งฝนแล้วอุณหภูมิก็ลดลงด้วยเช้าเช้ามีหมอกต้องระมัดระวังกันนะคะ
มาดูอุณหภูมิกันก่อนค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
โมเดลจำลองสภาพอากาศ วินดี้ ดอท คอม พื้นที่ที่บ่งบอกว่าเป็นสีเหลืองสีเขียวเนี่ยจะค่อนข้างหนาวเย็นนะคะไม่ค่อยมีสีแดงเลยสีแดงนี่หมายถึงร้อนสามสิบอัพขึ้นไปแต่ว่าดูแล้วเนี่ยหนาวค่อนข้างมาก
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือแล้วก็แถบตะวันตกของประเทศนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะมันมีปัจจัยสามปัจจัยด้วยกันที่ทำให้ช่วงนี้ทั้งหนาวและฝนก็คือ
มวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยนะคะ
แล้วมีลมตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นฝั่ง
ทำให้ตอนกลางและตอนล่างของประเทศฝนตก
ขณะเดียวกันยังคงมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูฝนเนี่ย
ยังคงมีกำลังนะคะจึงทำให้บริเวณภาคใต้เนี่ยจะฝนตก
ขณะเดียวกันคลื่นในทะเลเนี่ยก็อาจจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
โดยเฉพาะบริเวณที่ฝนตกนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วคลื่นไม่สูงมาก
ใครจะทำการเกษตรตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนับตั้งแต่วันนี้ถึงเจ็ดพฤศจิกายนค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า
ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัดนะคะอุณหภูมิจะลดต่ำลงเล็กน้อย
จึงทำให้อากาศแปรปรวนและมีฝนฟ้าขนองตามมาร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะเกษตรกรหมั่นควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนให้อบอุ่นอยู่เสมอ
ระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนและโรคราน้ำค้างค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกบางนะคะ
โอกาสเกิดฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ทะเลคลื่นสูงหนึ่งเมตร
เกษตรกรควรเร่งสำรองน้ำไว้ใช้ในฤดูแลงนี้
ระวังโรคราน้ำค้างและควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำด้วย
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงทั้งสองฝั่งตกมากหน่อยร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะคะ
สำหรับทะเลจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
ให้ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เกษตรกรเร่งทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่การเกษตรและระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยนะคะ
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้ก็ไว้ใจสภาพอากาศไม่ค่อยได้คุณผู้ชม
เดี๋ยวฝนเป็นฝนสั่งลาแล้วเดี๋ยวหนาวมาอุณหภูมิลดต่ำลง
ไม่ว่าคนสัตว์หรือพืชก็ต้องเฝ้าระวังและดูแลสุขภาพกันด้วย
ที่สำคัญตรวจสอบสภาพอากาศกันได้บ่อยแบบนี้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
เช้านี้ใครยังไม่มีอาหารเช้ารีบมาแล้วแม่ค้าแกงหอยรออยู่จ้าสวัสดีค่ะ